ช่วงเที่ยงเลยนะคะเกิดไฟไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งที่บ้านแพ้วสมุทรสาครค่ะ
แต่บ้านหลังนั้นมีผู้ป่วยติดเตียงอายุห้าสิบสี่ปีอยู่เป็นคุณป้าเนี่ยนะคะ
สองหลานมีหลานสาวหนึ่งคนหลานชายหนึ่งคน
พอทราบข่าวว่าบ้านป้าถูกไฟไหม้ค่ะตกใจเป็นห่วงป้าที่สุดเลย
พังประตูบ้านเข้าไปอุ้มป้าออกมาช่วยเหลือป้าได้สำเร็จ
หลานเนี่ยดีจริงเลยเป็นห่วงเป็นยายป้าเนี่ยนะคะ
บ้านหลังนี้ที่เกิดไฟไหม้อยู่ที่ตำบลเจ็ดริ้วค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะ
ต้นเพลิงเกิดจากสายไฟเครื่องสูบน้ำอยู่ใต้บันไดค่ะ
จุดนั้นมันเป็นทั้งโต๊ะไม้แล้วก็มีถุงพลาสติกด้วย
เพลิงลุกลามไปที่ชั้นสองอย่างรวดเร็ว
เพราะดีญาติของเจ้าของบ้านซึ่งอยู่บ้านติดกันได้กลิ่นไหม้
ควันรีบเข้ามาช่วยดับเพลิงไว้ได้แล้วก็ช่วยคนในบ้านไว้ด้วยนะคะ
สอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่านางสิริพรทองใบอ่อนค่ะ
เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเกิดเหตุตัวเองไม่อยู่บ้านออกไปซื้อของค่ะ
ที่หน้าวัดเจ็ดริ้วทิ้งพี่สาวเอาไว้
ชื่อว่านางอุดมศิลป์ป่วยติดเตียง
แต่เคราะห์ดีมากเลยหลานสองคนมาช่วยไว้ได้ทัน
นางสาวสโรชาทองใบอ่อนหลานสาว
เล่าให้ฟังว่าได้กลิ่นไหม้แล้วก็เดินตามหา
กระทั่งมาเจอกลุ่มควันที่บ้านเกิดเหตุบ้านของป้า
ก็เลยปีนรั้วเข้าไปชักชวนพี่ชายปีนรั้วเข้าไปด้วย
แต่ประตูมันปิดอยู่ทำยังไงล่ะครับ
พังสิคะพังประตูบ้านเข้าไป
รีบช่วยป้าซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงออกมาสำเร็จ
จากนั้นพี่ชายชาวบ้านคนอื่น
ช่วยกันดับไฟไม่ให้ไฟลุกลาม

และสรุปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนี่แหละ
ส่วนมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
เอาตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านให้ดีนะคะ
บ้านหลังไหนที่อายุค่อนข้างเก่าแล้วเนี่ยนะคะ